ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ก็ต้องขีดเส้นใต้เหตุใหญ่นี้แหละครับ
เหตุของผู้ก่อเหตุวัย สิบสี่ ปี ที่ก่อเหตุยิงที่สยามพารากอนนะครับ รวมถึงเรื่องของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย สวัสดีอาจารย์นะครับ ค่ะ สวัสดีครับ คุณน้ำแข็งครับ คุณบุ๊คครับ คุณขวัญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ผมเข้าใจว่าคนไทยที่รับรู้ข่าวนี้ตั้งแต่เย็นเมื่อวาน
ตกอยู่ในอาการเดียวกันคือตะลึงพลึงเพลิด
แล้วก็สลดใจ แล้วก็นึกไม่ถึง
เพราะว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกลางเมืองกลางห้าง
และที่สำคัญก็คือว่า ผู้ต้องหามีอายุแค่สิบสี่ปี

รายละเอียดของข่าวทั้งหมดที่นำเสนอมา
รวมที่คุณณัฐวินทองย้อยรายงานเมื่อสักครู่
ท่านก็จะได้เห็นว่าจากนี้ไปจะเป็นยังไง
ศาลจะทำยังไงเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียด
ซับซ้อน ย้อนแย้งอะไรกันหลายอย่าง

แต่ว่าที่จะนำมาขีดเส้นใต้เก็บมาเป็นข้อคิดอีกทีหนึ่งก็คือว่า
ทำไมจึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา
ถ้าได้รวบรวมข้อมูลจากผบตร พลตำรวจต่อศักดิ์สุขวิมล
ซึ่งได้บอกกับนักข่าวเมื่อคืนตอนประมาณสองทุ่มเนี่ย
หนึ่ง ผู้ต้องหา วัยสิบสี่ปีคนนี้รักษาอาการด้านจิตเวชอยู่
อยู่ที่โรงพยาบาลราชวิถีแล้วไม่ได้ไปไปรับยาตามนัด

เท่าที่สอบถามเบื้องต้น เขามีความรู้สึกว่า
ตัวเขาเนี่ยเหมือนมีตัวตนอยู่ในร่างเดียวกันสองคน
อีกคนนึงจะคอยบอกว่าต้องยิงคนนั้นยิงคนนี้
และอยู่ในสภาพเบลอหูแว่ว เบลอและหูแว่ว
เหมือนประสาทหลอนพูดภาษาชาวบ้าน
ประเด็นเรื่องอาวุธเนี่ยก็น่าสนใจครับ อาวุธเป็นประเภทแบล็งกัน
เป็นอาวุธที่ราคาแพงนะครับ แล้วถามว่าซื้อมาจากไหน
คำตอบในเบื้องต้นคือ ซื้อมาทางอินเทอร์เน็ต
แล้วซื้อมาพร้อมเครื่องกระสุน ราคานี่ก็แพงครับเป็นหมื่นอะ
ตอนตำรวจไปค้นบ้านพ่อแม่ยังไม่รู้ว่าลูกมีปืน
ยังไม่รู้ว่าลูกมีเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองอย่างนั้น
แล้ว ที่ปรากฏตามมาก็คือว่าพ่อแม่บอกลูกชาย
ไม่ได้พักอยู่ที่บ้านบ้านอยู่เพชรเกษม
อยู่ไกลกับสถานศึกษา
ฉะนั้นก็มาพักเสียที่สาธรณ์ การที่มามีที่พักอยู่ที่สาธรณ์ได้
ก็แปลย้ำถึงว่า มีสถานะ เป็นครอบครัวที่มีสถานะ
เป็นเด็กเรียนเก่งพ่อแม่มีสถานะ
ผลจากปรากฏการณ์เมื่อวานนี้ตายไปสองบาดเจ็บห้า
แล้วที่ตายไปสองคนเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยว
ชาวจีนหนึ่งคนเป็นชาวเมียนมาหนึ่งคน
ผู้บาดเจ็บห้าคนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจและโรงพยาบาลจุฬา
ล่าสุด มีหัวข่าวว่าในหลวงทรงรับห้าผู้บาดเจ็บ
ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์
นี่คือความเป็นไปความเป็นมาที่ท่านได้ติดตามมาตลอด
แต่ว่าที่จะเป็นไส้เอฟเฟกต์ ที่น่ากังวลตามมามีเรื่องอะไร
เรื่องนักท่องเที่ยวจีนที่ถูกยิงเสียชีวิตนี่แหละครับ
อย่าลืมว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เรากำลังเปิดประเทศเปิดวีซ่าฟรี
กวักมือนักท่องเที่ยวจีน ให้เข้ามาท่องเที่ยวบ้านเรา
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ พอเกิดเรื่องขึ้นมาเรายังไม่รู้เลยครับ
ว่าข่าวนี้เหตุนี้มันจะส่งผลกระทบ ต่อการตัดสินใจ
การเดินทางมาท่องเที่ยว จากจีนมากน้อยแค่ไหน
เพราะว่าโลกออนไลน์ มันก็ฉับพลันทันทีเลยครับ
เขาเผยแพร่อยู่ในเมืองจีนตอนนี้เยอะแยะไปหมด
ถ้าไปถามคนที่เขาเกี่ยวข้องกับเรื่องการท่องเที่ยว
คุณสิทธิวัชระชีวรัตนพร นายกสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว
แอดด้า คนนี้ครับ
เขาบอกว่าเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวไทยแน่นอน
และถ้าหากเป็นนักท่องเที่ยวจีนที่เสียชีวิต

เพราะตอนนี้ที่จีน ก็ไม่มั่นใจเรื่องความปลอดภัยในการมาเที่ยวเมืองไทยอยู่แล้ว
ทางที่ดีที่สุดตอนนี้รัฐบาลต้องหาวิธีการสื่อสารให้ดีที่สุด
และต้องควบคุมเรื่องที่เกิดขึ้น ตรงนี้สำคัญครับ
คือต้องสื่อสารทำความเข้าใจกับจีน อย่างที่นายกสมาคมแอตตาว่า

ก่อนหน้านี้เนี่ย ในวงการท่องเที่ยวเขาก็รู้กันอยู่แล้วว่า
โลกออนไลน์ในจีนเนี่ย เขาเตือนว่าถ้ามาเมืองไทยเนี่ย
ให้ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัย
ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุมายังไงแต่ว่าเขาเตือนกันเรื่องนี้
มีภาพยนตร์บางเรื่องออกฉายในเมืองจีน
เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย
ที่ดูดูในหนังแล้วเนี่ยน่ากลัวและไม่ปลอดภัย
อันนี้เป็นเรื่องที่ กระทรวงต่างประเทศ
คนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องทั้งหลายทั้งปวง
ควรจะเร่งทำความเข้าใจ
ไม่มีประเทศไหนที่ไม่มีอาชญากรรมหรอกครับ
อาชญากรรมมันเกิดขึ้นทุกประเทศ
คนไทยไปประเทศที่เจริญแล้วไปฝรั่งเศสไปอิตาลี
อเมริกาไปที่ไหนก็เจอครับ
ความไม่ปลอดภัยเจอทั้งนั้น

เราจะบริหาร ควบคุมดูแลกันยังไง
เรื่องทำนองนี้ประเทศที่เจริญแล้ว
โอ้โหยิงกราดกันในโรงเรียนในโรงเรียนอนุบาล
ในโรงเรียนมัธยมที่เราตามข่าวหนักกว่านี้อีก
ผมถึงบอกว่าไม่มีประเทศไหนไม่มีอาชญากรรม
แต่มีแล้วรัฐบาลควรจะต้องทำยังไง
หลังจากนี้ ฉะนั้นแน่นอนว่า
ก็คงเกิดมาตรการตามมา
จำได้ไหมครับหลายปีก่อน
มีเกิดเหตุวินาศกรรมที่โน่นที่นี่
ทั้งต่างประเทศทั้งในเมืองไทย
ใครจะไปห้างเนี่ย ก่อนเข้าประตูห้าง
เขาจะให้เดินผ่านเครื่องเซ็นเซอร์
เขาจะให้เอากระเป๋าให้เอาเป้
วางไว้บนสายพานเลื่อน ที่เป็นเลื่อนเข้าไป

เราก็ทำอย่างนั้นกันมาพักหนึ่ง
แต่ว่าตอนหลังพอสถานการณ์มันคลี่คลายลง
เราก็เลิกทำเพราะว่าเป็นภาระ
ต้องจ้างคนต้องเดินเครื่องต้องเสียค่าฟงค่าไฟ

และสุดท้ายก็ยกเลิกแล้วก็เกิดเหตุขึ้นมาเมื่อวาน
แน่นอนว่าต้องมีการวัวหายและล้อมคอก
แต่ก่อนเนี่ยสังเกตได้แต่ว่าคนสะพายเป้
จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษขอดูขอค้น

เดี๋ยวนี้เนี่ยเป้ ที่สะพายข้างหลังเนี่ย

บางคนไม่ได้ไปไหนมาไหนไปไกลหรอกครับ
แต่ว่าต้องมีเป้สะพายไว้เพราะมันเป็นแฟชั่น
พิธีกรบางรายการเนี่ยถ่ายทำอยู่แท้ยังสะพายเป้เลยครับ
ซึ่งจริงจะวางไว้ตรงไหนก่อนก็ได้
ฉะนั้นถ้าจะบอกว่า ให้รอปภ ตรวจค้นเป้ทุกใบ
อันนี้ก็ไม่ได้เพราะเดี๋ยวนี้ก็สปายเป้กันหมดแล้ว
ประการสำคัญที่ตามมาเรื่องเกี่ยวกับอาวุธปืน
มีข้อมูลจากสำนักสำรวจอาวุธขนาดเล็ก
เขาระบุว่า พลเรือนชาวไทยเนี่ย
มี มีปืนไว้ในครอบครองสิบกว่าสิบล้านสามแสน
ครอบครองปืนเนี่ยสิบล้านสามแสน
คิดเป็นสัดส่วน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นสัดส่วน สิบห้า กระบอกต่อคนร้อยคน
แปลว่าคนร้อยคนเนี่ยมีปืนอยู่สิบห้า สิบห้าคน

แล้วยังมีประมูลประเมินกันออกว่า อัตราการฆาตกรรมด้วยปืนเนี่ย ประเทศไทยสูงสุด เป็นอันดับสองของเอเชียตะวันออก เฉียงใต้ เห็นไหมครับ
ข้อมูลเนี่ย มันทำให้มีข้อคิดเยอะ ถามว่าทำไม เราต้องมีปืนกันมากและพกปืนกันมาก
คำตอบก็คือว่าเมื่อรัฐคุ้มครองประชาชนสุจริตที่เขาต้องเสี่ยง เรื่องการทำธุรกิจเสี่ยงโน่นเสี่ยงนี่ไม่ได้
รัฐคุ้มครองเขาไม่ได้เพราะมีปืนเถื่อนปืนในมือมิจฉาชีพเยอะ เอาไม่ให้เขาพกปืนไม่ให้เขามีปืนรัฐคุ้มครองเขาไม่ได้
มันก็วนอยู่อย่างนี้ คนขอมีปืนคนขอมีใบพกปืนเพราะรัฐคุ้มครองเขาไม่ได้เพราะมิจฉาชีพมีปืนเยอะ
สุดท้ายไปไปมามาทั้งมิจฉาชีพและไม่ใช่มิจฉาชีพมีปืนกันมาก
แล้ววันหนึ่งปืนก็ตกอยู่ในมือของเด็กที่ไม่ควรจะมีปืน แล้วมันก็เรื่องเกิดเรื่องเหล่านี้ขึ้นมา
ฉะนั้นผมคิดว่ามีหลายเรื่องที่จะต้องทบทวน เรื่องการมีปืนก็คงจะคิดกันใหม่
เรื่องการบอก ใบอนุญาตขอพกปืน ก็อีกคงจะต้องคิดทบทวนกันใหม่
และแน่นอนว่า มาตรการรักษาความปลอดภัยตรวจค้นในห้างก่อนเข้าประตูห้างก็คงจะตามมา
เพราะนี่เป็นเรื่องที่ทั้งสะเทือนใจและจะมีผลกระทบต่อการท่องเที่ยวตามมาด้วยครับ